ท่านผู้ชมครับคุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีที่หายไปจากบ้านเจ็ดวันที่อุดรธานีนะฮะ
คือคุณตาเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับหากันยังไงก็ไม่เจอ
ทีแรกญาติญาติเนี่ยถึงขั้นไปถามหมอธรรมหรือว่าหมอดูนะครับ
บอกถูกผีบังตาสุดท้ายไปเจอแล้วนะฮะเสียชีวิตแล้วจริงนะครับ
เสียชีวิตแล้วนะครับตำรวจใช้เฮลิคอปเตอร์ตามหานะครับ
นายสมบูรณ์กาศีอายุเจ็ดสิบหกปีนี่ฮะเป็นภาพมุมสูง ค่ะ
ที่ฮอของตำรวจเนี่ยขึ้นไปตามหานะครับเพราะว่าหามาเจ็ดวันไม่เจอนะครับ
คุณตาสมบูรณ์เนี่ยเป็นชาวบ้าน เลี่ยมพิลึกตำบลบ้านจันทร์
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นอัลไซเมอร์แล้วหูตึงด้วย โอ้ค่ะ
ออกไปหาปลาตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาแล้วหายไปเลย นี่ฮะ ค่ะ
วันนี้ตำรวจใช้เฮลิคอปเตอร์บินนะครับเหนืออ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์
แต่ต้นไม้มันเยอะมากนะฮะนี่ครับย่านี่ก็สูงนะฮะ
บางจุดเนี่ยย่าสูงสองเมตรนะครับไม่รวมต้นไม้นะครับ
น้ำท่วมขังอีก คือต้องใช้ฮอเพราะว่ามันหาทางภาคพื้นดินไม่ได้
ก็ต้องใช้ฮอขึ้นบินไปดูญาติกู้ภัยรวมห้าสิบคนนี้ก็เดินเท้าตามหาอยู่ข้างล่าง
ฮอตำรวจเนี่ยขึ้นไปข้างบน ขึ้นบินไปสักสามสิบนาทีสุดท้าย
ไปเจอศพนะฮะ เจอศพคุณตาสมบูรณ์ นอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้า
ในจุดที่มีน้ำท่วมขังห่างจากจุดที่ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยหาเมื่อวานนี้สักหนึ่งกิโลเมตร
แต่เมื่อวานเนี่ยที่มาหาเนี่ยจุดที่ฮอขึ้นไปเจอศพคุณตาเนี่ยมันเดินเข้าไปไม่ถึง
เพราะว่าย่าเนี่ยขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็มีบ่อมีน้ำขังด้วยนะครับ
นี่ฮะวันนี้ใช้ฮอบินแล้วก็คือช่วงที่ฮอบินแล้วลม
ช่วงบินต่ำอะลมของฮอมันแหวกย่าไงค่ะเนี่ยแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่
ที่เราเบลอไว้เนี่ยคือไปเจอศพของคุณตาสมบูรณ์
คือเป็นลักษณะนอนอยู่ เดินทางภาคพื้นดินเนี่ยเดินมาไม่ถึง ค่ะ
ย่ามันสูงมากแล้วมีน้ำท่วมขัง ใช้ฮอบินสูงสูงมันก็คงไม่เห็นหรอก
ค่ะ ใช่ ตำรวจตัดสินใจใช้ฮอบินต่ำๆหน่อย แรงจากลมของใบพัดของ
ค่ะมันก็จะแหวกย่าอย่างเงี้ย โอ้โหเห็นเลยอะ
ไปเจอศพคุณตานะฮะก็เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าลักษณะขึ้นอืดแล้วนะครับ
กู้ภัยก็เข้าไปลำเลียงศพออกมานะครับนำใส่เปรย์สนาม
ใช้ใบบัวใช้ย่าเนี่ยคลุมร่างคุณตาไว้ก่อน
สภาพศพก็ขึ้นอืดแล้วนะครับส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
พื้นที่ก็เต็มไปด้วยน้ำนะฮะเนี่ย บางจุดก็ต้อง ก็ต้องลากออกมานะฮะ
แพทย์เวรของโรงพยาบาลอุดรธานีมาชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
ตามร่างกายไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายนะครับคาดว่าเสียชีวิตเนื่องจาก
ขาดน้ำขาดอาหาร น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักห้าหกวันนะครับ
ญาติญาติก็มายืนยันว่าคือศพของคุณตาสมบูรณ์จริงหายไปเจ็ดวันนะครับ
ตั้งแต่สามสิบเมษายน พระเงินอายุหกสิบแปดปีเป็นพระน้องชายของนายสมบูรณ์ผู้ตาย
หลังจากทราบข่าว มาถึงเนี่ย ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเมื่อรู้ว่าพี่ชาย
เสียชีวิตแล้ว พระเงินท่านบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าเจอพี่ชายเนี่ยในใจ
ยังคิดว่ายังหวังว่าจะเจอในสภาพยังมีชีวิตอยู่แต่สุดท้าย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ มันก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าพี่ชายเสียชีวิต
แล้ว ก็ได้แต่คิดว่าพี่ชายคงไปสบายแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้ว
เมื่อเช้าเขาบอกว่าเจอแล้วก็ตามมานี่นะว่าเจอศพ อัตมา
หวังลึกก็ว่าจะรอด คิดว่าจะรอดจะเห็น จะเห็นที่มีชีวิตอยู่อย่างนี้

ห้าสิบห้าสิบนะ ห้าสิบห้าสิบ เพราะเราเป็นชาวพุทธเรานับถือบาปบุญคุณโทษเป็นที่พึ่ง
ก่อนนั้นนี้ญาติออกตามหาตามสระน้ำสาธารณะกู้ภัยก็ช่วยตามหานะครับ
ไปตามหาหลังสำนักสงฆ์หนองโง้งห่างจากจุดเจอศพหนึ่งกิโลเมตรแต่ก็ไม่เจอนะครับ
ญาติเนี่ยไปถามหมอดูในพื้นที่นะถามสามคนเลยนะ บอกตรงกันว่าถูกเจ้าที่บังตาเอาไว้ไม่ให้เห็น
สุดท้ายวันนี้มาเจอศพนะครับซึ่ง น้องสะพ้ายของ นายสมบูรณ์ผู้ตายก็คือ ภรรยาของ พระนะฮะ
แต่ตอนนี้พระท่านไปบวชแล้วนะครับ บอกว่าเรื่องที่หมอธรรมบอกเมื่อวานก็ถือว่าแม่นนะฮะ
เพราะว่าจุดที่เจอศพเนี่ย ตรงกับจุดที่หมอธรรมบอกเอาไว้
ย้อนกลับไปสามสิบเมษายนนะครับ

วันนั้นใส่หมวกแก๊ปใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีครีมรองเท้าแตะ
แบกกระสอบปุ๋ยที่ข้างในมีแหออกไปหาปลาในช่วงบ่าย ออกไปจากบ้าน ค่ะ
ช่วงเย็นเนี่ยยังไปเจอในแอดที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นอยู่เลย
นายแอดถามนายสมบูรณ์ว่าจะไปไหนนายสมบูรณ์บอกว่าจะไปหาปลา
แล้วก็เห็นเดินไปวนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะครับ
จนเช้าหนึ่งพฤษภาคมนายแอดบอกยังไปเจอนายสมบูรณ์เดินวนอยู่ที่เดิมอะ

ที่ชาวบ้านช่วยกันตามหาแต่ไม่เจอเนี่ย
อาจจะเป็นผีบังตาก็ได้อันนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกนะฮะ

บ้านเฮาแล้ว ก็เลยพากันกินข้าวแลงกับพากันนอนบ่เนี่ย

ที่ไปบ้านเหลี่ยมหลงทางมาผมก็เลยสี่ขึ้นไปเทิงพุ่นจากให้ไปทางแปลนนะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้ฮอขึ้นบินแล้วก็ไปเจอศพนะครับ
ญาติญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวก็จะรอขั้นตอนการชนะสูตรอย่างละเอียดนะฮะ
แล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไป